เรื่องของความแม่นยำของการให้โชคให้ลาบวัดได้จากตรงไหน
วัดได้จากของแก้บนถ้าจุดไหนของแก้บนเยอะ
แม่นนักแล แม่นนักแลไปกันดีนักแล
บรรยากาศในพื้นที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
เนี่ยพอไปถึงของเล่นมันเยอะเต็มไปหมด
เป็นของเล่นเด็กชุดไทยน้ำแดงประทัดและปลาทะเบียน
ขออภัยนะคะปลาตะเพียน
เขาไปไหว้แก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพราะว่าได้โชคลาภสมใจ
ถ้าใครไม่ได้โชคลาภเขาก็ไม่แก้บนกันหรอกนะคะ

ชื่อว่านางสาวสมใจอุบัวบน
เป็นเจ้าของร้านวุ้นเส้นทรงเครื่องวุ้นทรงเครื่อง

บอกว่าขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองก้าวหน้า

ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
ห้าใบได้เงินไปหมื่นบาทก็เลยรีบมาเลยรีบมาแก้บนค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่นำเสนอกันทุกงวดเลยนะคะ
ที่อสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
ต่อเนื่องที่จังหวัดพยาวเลยค่ะเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอัศเจรีมากคุณ

พิธีถวายเปลี่ยนผ้าคาดเอวให้กับรูปปั้นสำริดของพ่อขุนงำเมือง
ที่บริเวณลานอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองริมกว้านพยาวเมื่อวานเนี่ย
คุณค่ะสังเกตดีนะเฝ้าหน้าจอค่ะ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยก็มีปฏิหารฟ้ามืดฟ้ามัวกระทันหัน
สร้างความประหลาดใจให้แก่คนที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ซึ่งไอ้ลักษณะแบบนี้มีความเชื่อกันว่า
เมื่อพ่อขุนงำเมืองเสด็จไปทางไหนแดดก็บ่ฮ้อนฝนก็บ่หำ
หมายถึงเมื่อพระองค์เสด็จไปทางไหนฝนก็จะไม่ตก
แดดก็จะไม่แรงเย็นสบายอันเป็นที่มาของพระนามงำเมืองนั่นเองนะเจ้า
มีอะไรไหมเอาดูเอาเองค่ะ
ดูเป็นความอัศจรรย์ใจในพิธีเนี่ยนะคะ
เอ้าพาคุณผู้ชมไปที่วัดโบดอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองค่ะ
หลายคนไปตกใจเห็นหายน้ำตาลเมาเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะมีใครดื่มของมึนเมาอยู่ในวัดหรือเปล่า
เปล่านี่เป็นของแก้บนนะคะ
จุดที่เขาไปเจอหายน้ำตาลเมาเนี่ย
มันอยู่ใกล้รูปปั้นทองเหลืองของหลวงพ่อพักเป็นอดีตเจ้าเก่าเจ้าอาวาส
และเป็นเกจิชื่อดังของวัดนี่แหละ
ในการบนบานขอพรจากหลวงพ่อพัก
ถ้าสำเร็จได้ดังใจต้องเอาน้ำตาลเมากับเหล้าขาวมาแก้บน
เพราะว่ามีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อครั้งที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่
หลวงพ่อมักจะดื่มน้ำตาลเมารักษาโรค
และหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี สองสี่
ชาวบ้านสร้างรูปปั้นของท่านไว้เท่าตัวจริงเลยเป็นที่พึ่งทางใจค่ะ
ขยับไปที่สุโขทัยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารในอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
มีชาวบ้านร่วมงานสมโพธิองค์พระปรางอายุเจ็ดร้อยปี
ชาวบ้านร่วมกันเขียนชื่อเขียนนามสกุลของตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวลงผ้าขาวผ้าแดงแล้วก็เอาไปห่อรอบพระปรางเอาไว้ปกติแล้วนะคะ
พอแห่ผ้าเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะปีนขึ้นไปห่มที่ยอดองค์พระปราง
แต่ปีนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
เพราะว่าที่ยอดชำรุดเสียหายเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
ก็เลยเอาไปห่มที่กลางองค์พระปรางแทน
กำนันตำบลศรีสัชนาลัยบอกว่าองค์พระปรางเกิดสุดเอียงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
คล้ายจะถล่มลงมาแล้วก็เลยทำหนังสือแจ้งเจ้าหน้าที่
เข้ามาสำรวจและบูรณะต่อไปค่ะ